สภานิติบัญญัติแห่งชาติได้มีการนัดประชุม
ในการพิจารณาเรื่องเร่งด่วนในการถอดถอน

อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
กรณีเข้าไปก้าวไก่แทรกแสงการทำงาน

โดยที่ประชุมนั้นมีการนัดแถลง
เปิดสำนวนและคัดค้านของคู่กรณี
ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ครับ
วันนี้ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือสนชพิจารณาเรื่องเร่งด่วน
ดำเนินการถอดถอนนายประชาประสบดี

ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยออกจากตำแหน่ง
รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล

แทรกแทรงการทำงานของบอร์ดองค์การตลาด

ทัศน์สุขสะอาด อดีตผู้อำนวยการองค์การตลาดครับ
โดยที่ประชุมสนชเห็นชอบให้กำหนดให้แถลงเปิดสำนวน
และแถลงโต้แย้งคัดค้านของคู่กรณีนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
และที่ประชุมสนชยังมีมติเห็นชอบ หนึ่งร้อยแปด เสียงต่อ ห้าสิบสาม เสียง
อนุญาตตามที่นายประชาขอเพิ่มเติมพยานหลักฐานหนึ่งรายการ
คือสำเนาหนังสือของสำนักงานปปช.

เรื่องขอให้ลงโทษทางวินัยนายธีทัศน์
เพราะเอกสารฉบับนี้เป็นรายละเอียดการเลิกจ้างนายธีทัศน์
ซึ่งไม่ได้เป็นผลโดยตรงจากการกระทำของตัวเอง
แต่กระบวนการเลิกจ้างทำไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
อีกทั้งการร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีนายธีทัศน์ก่อน
เกิดก่อนที่ตัวเองจะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยด้วยนะครับ

บอกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์บอกว่าไม่ได้กระทำผิด
และเอกสารหลักฐานที่จะเสนอต่อสภา
จะแก้ไขข้อกล่าวหาให้ตนเองได้ครับ